เพราะว่ามีทั้งคนตายและมีคนรอดชีวิต
คนรอดชีวิตนั่งอยู่ตรงนี้ละคนหนึ่ง
ส่วนอีกคนนึงเดี๋ยวเราจะโทรต่อสายพูดคุยกัน

เธอวิ่งหนีออกมาจากผับได้
แต่เธอหันไปมองอีกทีมีคนที่ไฟลุกท่วมตัว
มาวิ่งขอความช่วยเหลือจากเธอ
ผู้หญิงคนนี้เป็นนักท่องเที่ยวนะครับที่รอดชีวิตออกมาได้
เรากำลังต่อสายจะพูดคุยกับคุณไอซ์สุพิชชาแซ่อิ้ว
เป็นนักท่องเที่ยวที่รอดเหตุการณ์มา
ก็ น้องพีชน้องพีชอยากจะ บอกให้เป็นอุทาหรณ์อย่างไร

ในการที่จะต้องจัดการเรื่องของการป้องกัน
ไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้หรือว่ามีแผนในการป้องกันเหตุ
อยากฝากทุกสถานบันเทิงเลยค่ะ เรื่องใบอนุญาต ควรมีใบอนุญาตเนาะ ค่ะ ครับ อือฮึ
แล้วก็เรื่องทางหนีไฟ ควรแจ้งลูกค้าให้ชัดเจนครับ
หรือว่ากาดควรบอกกับนักท่องเที่ยวให้ชัดเจนว่าทางหนีไฟอยู่ตรงไหน ครับ
ถังดับเพลิงอยู่ตรงไหนควรแจ้งไว้
ถึงไม่แจ้งก็ควรจะให้เห็นชัดๆเลยว่าเนี่ยคือถังดับเพลิง
ใช่ค่ะแล้วก็ทางเข้าออกควรมีให้หลายจุดมากขึ้น ครับ
แล้วก็ทำให้ร้านรู้สึกไม่แออัดแออัดน้อยลงค่ะ ครับ
แล้วก็อยากฝากเรื่องการรับผิดชอบด้วยว่าพวกพี่เขาเนี่ย
นักดนตรีก็คือทำงานไม่ได้แล้ว ครับ
ก็คืออยากรู้ว่าร้านจะรับผิดชอบยังไงอะไรเงี้ย
เหตุการณ์นี้นะฮะก็ทางเจ้าหน้าที่และหน่วยงานบอกว่า
ต้องมีคนผิดแน่ต้องเอาผิดแน่
แล้วก็ต้องมีคนรับผิดชอบกับทั้งผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บด้วยนะฮะ
น้องพีชเดี๋ยวเราคุยกันต่อทีนี้พูดคุยกับคุณไอซ์
คุณไอซ์สุพิชชาที่รอดออกมาจากผับแห่งนี้ได้

สวัสดีค่ะ
คุณไอซ์เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดหนึ่งฮะมันเกิดเหตุระทึกยังไงบ้าง

อ๋อเหตุการณ์มันไวมากเลยค่ะ
แล้วก็พอออกมาจากห้องน้ำ

ก็เจอแบบมีไฟอยู่ตรงข้างบนมุมเวทีด้านซ้ายอะค่ะ

ก็มีคนที่แบบเบียดกันออกมาจำนวนมากเลยค่ะ
หนูไปกี่คนฮะแล้วก็ตอนนั้นไปเข้าห้องน้ำกันกี่คน
แล้วก็เพื่อนออกมาได้ครบไหม
เพื่อนหนูออกมาได้ครบค่ะเพราะว่ามีหนูคนเดียวที่ไปเข้าห้องน้ำค่ะ
เท่ากับหนูอยู่ท้ายสุดของผับเลยนะ
ใช่ค่ะก็มีเพื่อนที่บางส่วนที่ออกไปแล้ว
แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงที่เขารอหนูอยู่แล้วเขาก็แบบ มาเรียกให้หนูออกไปพร้อมเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ วิ่งออกมาทางประตูข้างหน้าจนรอดปลอดภัยหันกลับไปดูเนี่ยเจออะไร บ้างฮะ ใช่
คือหันกลับไปก็เจอคนที่เขาโดนไฟครอบมาแล้วอะค่ะ
ครับ เห็นว่าวิ่งมาขอความช่วยเหลือด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีบางส่วนที่เขาแบบว่าเอาเก้าอี้ทุบกระจกการกา
พวกกาดก็ช่วยกันเอาเก้าอี้ทุบกระจกให้คนออกมาจากข้างในอะค่ะ
ครับคุณไอซ์นี่ไปเที่ยวสถานที่แห่งนี้บ่อยไหมฮะ

โอ้โหเพิ่งไปครั้งแรกก็เจอเหตุการณ์ระทึกแบบนี้เลยนะครับ
คุณไอซ์รู้สึกไงบ้างฮะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมีคนตายคนเจ็บขนาดนี้ฮะ
มันตกใจค่ะตอนแรกก็ทำอะไรไม่ถูก
แล้วก็มีคนยิ่งมีคนวิ่งมาขอความช่วยเหลือเราเราก็ทำอะไรไม่ถูกด้วยแล้ว

ครับ คุณไอซ์ไปกับเพื่อนกี่คนนะคะ

ทุกคนเนี่ยส่วนมากคือเพิ่งจะไปเที่ยวผับนี้
จะมีที่เพิ่งไปอยู่สองคนนะคะมีหนูแล้วก็น้องอีกคนนึง
คุณไอซ์คะจากเหตุการณ์เนี่ยเห็นมีหลายคนบอกว่าเขาได้ยินเสียงระเบิดด้วย
ตัวคุณไอซ์เองตอนที่ไปเข้าห้องน้ำได้ยินเสียงระเบิดไหมคะ?
อ่าหนูอันนั้นหนูออกมาจากห้องน้ำแล้วค่ะแล้วมันระเบิด อืม
คือคุณไอซ์เห็นไฟลุกอยู่ตรงบูธดีเจบนเวทีถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ ครับ

อืม แล้วก็ อ่า เข้าไปก็ทักกับเพื่อนแล้วค่ะว่า
เราสามารถยืนบนเก้าอี้เราสามารถแตะบนเพดานได้
ก็ต่ำแล้วก็ทางหนีไฟอะไรก็ไม่ได้ระบุชัดเจนมองเห็นไม่ชัดใช่ไหมฮะ เออ นะฮะ ค่ะอืม ใช่
ท้ายที่สุดก็เกิดเหตุการณ์แต่ว่าคุณไอซ์เนี่ยรอดมาได้ขอบคุณนะฮะ
คุณไอซ์สุพิชาแซ่อิ้วนะฮะที่เป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็รอดออกมาจากเหตุการณ์นี้ได้นะครับ
นี่เป็นคนหนึ่งนะที่รอดออกมาได้เพราะว่าแต่ละวันแต่ละวันจะมีคนเข้าไปเที่ยวที่นี่เยอะไหม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เยอะประมาณกี่คน เป็นร้อยนะฮะวันธรรมดาเหรอฮะ เยอะมากร้อย
ธรรมดาประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบ คน แล้วหลัก เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเนี่ยมันเต็มเลยไหม
เขาเปิดไปถึงกี่โมงฮะ น่าจะเปิดถึงตีสอง ตีสองตีสาม ตีสอง เมื่อคืนเขาบอกว่าใกล้จะปิดแล้วนะ
ตีหนึ่งกว่ามันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
เมื่อกี้ขอบคุณทั้งคุณไอซ์ด้วยแล้วก็ขอบคุณด้วยน้องพีชนะฮะน้องธนพัฒน์พ่วงแผ่นะฮะ
ซึ่งเป็นนักร้องที่สลับเวรแลกเวรแล้วตัวเองก็รอดมาได้นะครับ
แต่ว่าเป็นห่วงเพื่อนในวงเหมือนกันที่บาดเจ็บสาหัสแล้วก็มีคนตายด้วย

ทีนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าท่านนายกเนี่ยพอทราบข่าวเรื่องนี้ก็บอกว่าเป็นห่วงในเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
แล้วก็จี้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้มงวดเรื่องของความปลอดภัยในสถานบันเทิงด้วย
ทางด้านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีการเปิดเผยแบบนี้นะคะว่า
ทางด้านของท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
โดยท่านนายกมีการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ไปตรวจสอบหาสาเหตุ
และมอบหมายให้ส่วนราชการนะคะเป็นคนกลางประสานกับเจ้าของผับ
เรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียชีวิตและก็ได้รับบาดเจ็บค่ะ
แล้วก็ยังมีการกล่าวแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บนะคะ
ท่านนายกเนี่ยเน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยในสถานบันเทิงนะคะ
ภายหลังจากที่รัฐบาลผ่อนคลายมาตรการโควิด สิบเก้า
ก็ทำให้นะคะมีทั้งเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวสถานบันเทิงมากขึ้น
และผู้ประกอบการเองก็ต้องตรวจสอบความปลอดภัยภายในร้านอย่างสม่ำเสมอ
โดยเฉพาะสถานบันเทิงในพื้นที่จังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว
หวั่นเกิดเหตุซ้ำรอยสร้างผลกระทบต่อการท่องเที่ยวนะคะ
ทางด้านของคุณธนกรบอกแบบนี้นะคะว่าท่านนายกเนี่ยสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่
ลงพื้นที่สำรวจสถานบันเทิงให้ไปตรวจสอบโครงสร้างความปลอดภัย
โดยเฉพาะประตูทางเข้าออกต่างๆป้ายบอกทางในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน
จะต้องให้ใช้งานได้ตามปกติที่สำคัญประตูทางออกต้องเปิดให้นักท่องเที่ยวออกมาจากผับได้สะดวกไม่คับแคบ
หากพบว่าสถานบันเทิงใดไม่ได้มาตรฐานหรือไม่ปฏิบัติตาม
จะให้ดำเนินการสั่งปรับปรุงแก้ไขให้เรียบร้อยก่อนที่จะเปิดให้บริการค่ะ ด้านของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่า
ทรวงมหาดไทยนะฮะเปิดเผยบอกว่าการดำเนินการไม่น่าจะถูกต้องนะฮะเพราะว่าไม่ได้รับอนุญาตฉะนั้นจะต้องไปตรวจสอบอีกครั้งว่าใครเป็นคนรับผิดชอบ
อยู่ในพื้นที่โซนนิ่งไม่ให้มีสถานบันเทิง รวมไปถึงสถานประกอบการดังกล่าวเนี่ยไม่ได้มีการขออนุญาตและยังไม่นับว่าเป็นการขออนุญาตท้องถิ่น คุณต้องไปดูนะการขออนุญาตในพื้นที่ในท้องถิ่นถูกต้องหรือไม่ด้วยนะฮะ

อย่างไรก็ตามนะทั้งในเรื่องของรูปแบบของอาคาร
อาคารที่ให้บริการประเภทนี้เนี่ย
วัสดุต้องมีการกำหนด
แม้กระทั่งวัสดุก่อสร้างว่าจะเป็นวัสดุประเภทไหน
ระบบควบคุมอาคารต้องมีช่องทางหนีไฟต้องมี

ตอนนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะ
ขอให้ท้องถิ่นไปดูว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นได้อย่างไร
และใครต้องเป็นคนรับผิดชอบนะครับ
ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีนะฮะผู้ว่า
พักขทรเทียนชัยเนี่ยนะครับตอนนี้ได้มอบหมายให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชลบุรี
ตั้งศูนย์บัญชาการที่เกิดเหตุเพื่อช่วยเหลือและก็เยียวยาผู้ประสบเหตุ
โดยตามกฎของกระทรวงก็จะมีงบช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับ
ผู้บาดเจ็บรายละ สี่พัน บาท บาดเจ็บจนพิการรายละ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท
แล้วก็ผู้เสียชีวิตรายละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท
และหากผู้เสียชีวิตเป็นผู้นำครอบครัวก็จะได้สองเท่า
นอกจากนี้ยังมีงบของอำเภอและเทศบาลในพื้นที่ในการเยียวยาครั้งนี้ด้วยนะครับ
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่เขาว่ายังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้บ้างนะครับ
ชาวบ้านที่มีที่พักอาศัยอยู่ข้างสารบันเทิงแห่งนี้
เล่าให้ฟังว่าขณะเกิดเหตุนะเธอนอนหลับอยู่นะครับ
แต่ก็ต้องสะดุ้งตกใจเพราะได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่น
วิ่งออกมาดูฮะจากนั้นไม่เกินหนึ่งนาทีก็มีเสียงระเบิดตามมาสองครั้ง
พริบตาเดียวนะฮะก็มีเปลวเพลิงพุ่งจากบนหลังคา
และกลายเป็นทะเลเพลิงอย่างรวดเร็วนะครับ มันระเบิดก่อนระเบิดที่ไฟมันอยู่ข้างหลังมันก็ลามไปข้างหน้าเนาะ ระเบิดสองรอบแต่มันไม่ได้ระเบิดพร้อมกันหรอก แหละในคนวิ่งเต็มเลย ทิ้งช่วงกันนานไหมระเบิด
ที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ย อืม แล้วหลังจากนั้นมันก็เห็นเป็นเพลิงเลย ก็เป็นพักๆอะ ใช่ลุกท่วมหลังคาเลย เนี่ยชาวบ้านในพื้นที่นะครับ

ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะฮะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
โอ้โหไฟมันลุกไหม้เป็นทะเลเพลิงขนาดไหน

นี่ฮะภาพทุกมุมนะฮะทั้งภาพในสถานบันเทิง
ภาพด้านหน้าสารบันเทิงภาพมุมไกลจากชาวบ้าน
มีให้คุณผู้ชมได้ดูครบหมดเลยนะฮะเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนะฮะ
เดี๋ยวสักครู่นะฮะทีมข่าวของเราที่อยู่ที่สัตหีบ
รายงานความคืบหน้าในเหตุการณ์ครั้งใหญ่ครั้งนี้